ไปดูต่อที่เรื่องของผัวผัวเมียเมียกันหน่อย
มันมีคลิปออกมาคลิปหนึ่งพี่เบิร์ดดาวที่เพชรบูรณ์
ผัวเมียทะเลาะกันเมียเอามีดไล่ฟันผัว
แล้วก็คนที่ถ่ายเป็นลูกสาวคุณผู้ชมถ่ายคลิปพ่อแม่ทะเลาะกัน
เอาไปลงโซเชียลคนก็วิจารณ์กันโอ้โหมากมาย
ล่าสุดฝ่ายแม่คือเมียในภาพออกมาบอกว่า
โอ๊ยเข้าใจผิดกันนิดหน่อยตอนนี้รักกันดีแล้ว
เอาไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนครับ ค่ะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่ถืออยู่ในมือแว๊บแว๊บแว๊บแว๊บนั่นมัน
มีดมีดกำลังจะฟันฟันฟันหัวแต่คือต้องบอกว่าไม่โดนนะ

โอ้โห นี่นี่นี่ โอ้โห เหวี่ยงเมื่อกี้นะ
คือถ้าโดนนี่คือแบบสาหัสนะครับ

อันนี้ในบ้านเขาในบ้านเขา
และคนถ่ายคือลูกสาวคนเล็กของเขา
คนก็วิจารณ์โอ้โหครอบครัวนี้ทำไมเมียทำอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยผลกระทบมันกลับไปที่ครอบครัวเขาเยอะพอสมควร ค่ะ
หลังมีการลงโซเชียลไปนักข่าวเราลงไปตรวจสอบ
คืออยากรู้แล้วว่าสามีในภาพเนี่ยยังอยู่ไหม

อยู่ในตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์
ก็ไปถามความจริงกับผัวเมียในภาพนะฮะ
คือฝ่ายเมียเนี่ยขออนุญาตใช้คุณสุแล้วกัน
อายุสามสิบเก้าปีบอกว่าโอ๊ยคลิปนี้ลูกสาวคนที่สองเป็นคนถ่าย
ก่อนแล้วเอาไปโพสต์ในโซเชียลซึ่งตอนนั้นน่ะ
ตนกับสามียอมรับว่าระเบิดอารมณ์การบันดาลโทษะกันทั้งสองฝ่าย
มันมีประเด็นเรื่องของความหึงหวงกันนิดหน่อย
ที่เห็นเอามีดแกว่งไปแกว่งมาตะโกนไล่สามีออกจากบ้านเนี่ย
มันเป็นการป้องกันตัวแต่ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว

ก็เลยต้องมาไล่เขาไม่งั้นนี่คือ
ผู้ชายยังไงเขาก็แรงเยอะแล้วเราก็เป็นโรคด้วย
ตอนนี้เขาเข้าใจเราเนอะเขาขอโทษขอโพย
ก็รักกันดีเหมือนเดิม เขาก็

เขาอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ปกติก็ไม่ไม่ไม่ได้ลงไม้ลงมือกันปกติ ไม่ไม่
ไม่เลยไม่เคยอ๋อ ทะเลาะกันไม่บ่อย แต่ครั้ง ครั้งนี้คือรุนแรงสุดไม่บ่อยค่ะ เพราะว่าปกติก็จะคุยกันดีๆ แต่ว่าครั้งนี้คือว่ามันเป็นอะไรที่สุดๆแล้วแม่ทนไม่ได้แล้วแม่สะสมแล้วแม่ก็ โอ้
คุณสู่บอกครั้งนี้สุดแล้วทนไม่ได้แล้ว

ใช่ก็อารมณ์เย็นลงแล้ว
ปัญหาคู่ผัวเมียเนี่ย
เราบอกว่าการใช้ความรุนแรงเราต้องเราต้องใส่ใจ
แม้ว่าจะไม่ใช่ครอบครัวของเราใช่ไหม
บางทีเนี่ยพอเป็นคู่ผัวเมียปั๊บเนี่ย

ดเสียงกันให้ตายแป๊บเดียวพอนอนคุยกันปั๊บอยู่เลย

คุยกันเบาเลยทีนี้ คุยกันเบาเลย

ดังนั้นเนี่ยคนรอบข้างบางทีก็อย่าเพิ่งวิจารณ์ไปก่อน
เพราะถ้าเกิดเขาดีกันปุ๊บเราก็จะกลายเป็นอะไรไปเลย ประมาณนั้น แต่ถ้ามันเกิน มันมันมันเกินขอบเขตของความรุนแรงไปก็ต้องแจ้งนะ ต้องแจ้งนะ เผื่อ ฝ่ายใดฝ่าย ใช่ใช่ใช่ ใช่
คือคลิปนี้ถามว่าลูกสาวผิดไหมก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ

เพราะเกรงว่าจะเป็นอะไรกันไป
นะแต่ฝ่ายสามีในภาพเนี่ยคุณพ่อเขาบอกว่าโอ๊ย
ลูกสาวถ่ายคลิปไปอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่า

ตนก็เตือนลูกสาวไปบางทีเนี่ย
การเอาคลิปอันนี้ไปลงโดยที่ไม่ถามพ่อแม่ก่อนเนี่ย
ต้องระวังด้วยเพราะว่าพอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ย
มันมีผลกระทบกลับมาที่ครอบครัว
คนก็วิจารณ์กันไปคนก็เห็นคลิปคนก็แบบว่าอะไรกันไปแบบนี้
นะยืนยันรักกันดีกับภรรยานะ

นะฮะ ก็คือมีปากเสียงกันเล็กน้อย อ๋อ แต่มันไม่เข้าใจกันก็เลย อ่าอารมณ์ นะครับผม ไม่เข้าใจกัน อารมณ์ทั้งสองฝ่าย อ๋อ แล้วตอนนี้ปรับ

รักกันไหนรักกันให้ดูหน่อยได้ไหมสังคมจะได้เห็นรักกันแค่ไหน

แม่ถ้าเอาตรงที่เบอร์ออกเนี่ยเขายิ้มกันมีความสุขนะ
ขอให้จำภาพนี้เอาไว้คราวหน้าคราวหลังก็ลองคุยกันก่อน
ก่อนที่จะเอามีดมาไล่ฟันกัน นะฮะด้วยความเป็นห่วงครับ
ไม่ต้องห่วงเมื่อกี้น้องดาวหันมายิ้มบอกรู้เรื่อง
จริงลูกสาวเขาก็เป็นห่วงเขาก็ไม่อยากให้พ่อแม่ทะเลาะกันหรอก